มาเอาใจสายคู่จิ้นกันบ้างดีกว่าแต่เป็นคู่จิ้นแบบรุ่นใหญ่หน่อยนะคะ
สำหรับพี่ติ๊กเจษฎาพรแล้วก็ซุปตาตัวแม่พี่แอนทองประสม
เมื่อวานนี้ค่ะควงคู่กันมาออกงานอีเวนต์แล้วบอกว่าอุ้ย เอฟ ซี ฟินสุดเลยค่ะ
คุณผู้ชมนะพี่ติ๊กนี่นะคอยหาจังหวะปล่อยมุกหวาน
ขยันหยอดใส่พี่แอนตลอดเลยแต่ว่าทางฝ่ายหญิงของเรานั้น
พี่แอนไม่ได้เคลิ้มไปกับมุกนะกุมขมับบอกว่าโอ๊ยพ่อเล่นมุกอะไร
มันฝืดขอน้ำสักแก้วหนึ่งมันฝืดคอ
พอเจอพี่แอนทองประสมเลยขอถามถึงเรื่องที่ก่อนหน้านี้พี่แอนเข้าโรงพยาบาล
แอนจ๊ะพี่แอนจ๋าเป็นอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยพี่แอนก็ตอบแบบติดตลกนะ
บอกว่าวันนั้นพี่ก็เดินเข้าโรงพยาบาลเองเลยสวยเลย
ไม่ได้ว่าวูบหรือว่าเป็นลมไม่ต้องมีใครมาหามส่งโรงพยาบาลนะ
ไปโรงพยาบาลเพื่อไปผ่าตัดเนื้องอกที่มดลูก
คุณหมอก็เลยบอกว่าเอาออกดีกว่าพี่แอนเพื่อความปลอดภัย
พอพี่แอนเคลียร์งานต่างเสร็จก็แวบเข้าโรงพยาบาลทำการผ่าตัดตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
คือคนแข็งแรงเนอะเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลเอง
พร้อมกับบอกด้วยว่าเป็นแค่เนื้องอกไม่ใช่เนื้อร้ายไม่ต้องกลัวจ้า
ซึ่งมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเราก็เคลียร์ออกไป

ถ้ารอบนี้ไม่มาหมอไม่ผ่าให้แล้วนะ

พอพอมาในมดลูกกับพี่แอมมันกระทบถึงการมีลูกไหมคะ?

ยังเหมือนเดิมไม่มีไม่ได้
ตัดมดลูกทิ้งไม่ยอมไงไม่ยอม
อย่าเอามดลูกแอนออกไปนะ

อยู่นะคะเคลียร์เรื่องสุขภาพตัวเองเสร็จแล้ว
ขอเคลียร์เรื่องของซีละครต่อดีกว่า

ถูกรุมทำร้ายในมุมมืด
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบแหละบอก
มันเป็นฉากที่รุนแรงไปหรือเปล่าพี่แอน

ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับความต้องการของคนดูสักเท่าไหร่
แต่ยินดีน้อมรับในคำวิพากษ์วิจารณ์นะ
คำตำหนิของคนดูก็จะนำมาปรับใช้

อย่าเพิ่งด่วนสรุปกันเพราะว่าทุกอย่างมันมีบทลงโทษ
ของตัวละครแต่ละตัวอยู่แล้วค่ะ
คิดจริงนะว่าคนดูจะรู้สึก

เพราะถ้ารู้ก่อนอะก็จะก็อาจจะแบบ

แล้วแอนก็บอกกับทีมงานว่า
ตัดต่อให้ปิดไฟเหมือนคนดูที่บ้านไฟดับไปเลย
ออกไหมคะหมายความว่าคือทำให้คนดูรู้สึกจริงว่า

เราให้เหตุผลตัวเองตอนทำ

แต่ว่ามันอาจจะทำให้เกิดคำถาม

แต่วันนี้ก็ถ้าในเมื่อทุกคนถามก็อธิบายได้
ว่าเราคิดอะไรมาเราแบบเราคิดมาแต่อาจจะไม่ตรงใจ อ่านะคะก็ติดตามกัน
เราคิดมาแต่อาจจะไม่ตรงใจ
๕๔๓๒๑แอคชั่น
ทำงานของแม่อ้ำเนี่ยเป๊ะมากจริงๆค่ะ มาก็ตรงเวลาพอนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action ได้ทันทีเลยค่ะ
ต้องขอชื่นชมในความเป็นนักแสดงตัวจริงของเขานะคะ

ที่สำคัญบทบาทการแสดงของพี่ติ๊กในเรื่องนี้

อยากรู้กันเนอะเพราะว่าเขาก็หล่ออยู่แล้วอะ

ใช่นอกจากนี้นะคะพี่ติ๊กยังได้อัปเดต

ก็คือหกหนุ่มวงพ็อกซี่

ก็จะมีขึ้นในเดือนหน้าที่หลายคนลุ้นอยู่นะคะ

ไม่แน่ใจ พ่อนะเป็นคนตัดสารคดีเขามาเองนะ

เราอยากจะให้น้องเนี่ยเขาได้โชว์อย่าง

ได้พิสูจน์ฝีมือได้พิสูจน์ตัวเอง
นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า

อย่าเพิ่งคาดหวังนะครับ
อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะครับ

เราอยากเห็นโชว์ดีๆของ Proxie มากกว่า

ซึ่งพี่ติ๊กเป็นผู้จัดรวมไปถึงละคร
คอนเสิร์ตของวงพล็อกซี่ด้วยนะคะ